เพราะเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะมันก็เป็น Talk of the Town เหมือนกัน อาหลองภักดีวิจิตรคุณผู้ชมค่ะ จริง
จะพูดไม่อยากเป็นข่าวแต่มันไม่ได้จริงๆหรอกตอนนี้มันเป็นข่าวแล้วนะคะคุณผู้ชมเหตุเพราะอะไรรู้ไหม ขัดแย้งกันเพราะลงทุนทำละคร ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะได้ติดต่อ คนก็อยากรู้ไงว่าเกิดอะไร อะไร

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ขณะที่ลูกชายคนโตค่ะเฉิดบุญพักดีวิจิตรนะคะ
หรือว่าคุณกู๊ดเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอลกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่ายังไม่ทราบรายละเอียดมากนัก

หวังให้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิมค่ะ
หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยคุณพ่อจะไม่ค่อยพูดถึงลูกจะ
ถามแบบไหนจะพ่อเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยคือว่าจะถามเกี่ยวกับ
ส่งใจถึงคุณพ่อล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยังไงก็อยากให้คุณพ่อกลับบ้าน
อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ
คือเมื่อวานนี้อาหลองเนี่ยก็ได้มีการไกล่เกลี่ยกับพี่สะพ้ายนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ความคืบหน้าจริง
เพราะว่าตอนนี้ยังตามหาอาหลองไม่เจอนะคะ

จริงแล้วตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ย

ก็เลยจะต้องแบบมีการคุยกันบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกที่ฉันว่าไม่มีปัญหาอะไร
ลองสักอย่างนะระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็ทำมาแล้ว

เคลียร์ได้ เออเคลียร์ได้แน่นอนนะคะ